สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
โอเควันนี้เราอยู่กันแบบว่าสาว สาวๆนิดนึง
มีพวกนรกมา กล้องใกล้มากเลย
พี่คะเขาไปสู่วงการศัยศาสตร์สู่เขาไม่ใช่
นี่ไปอยู่ในมูไนท์ไปมูไนท์กันนะคะทั้งสองท่าน

คุณแม่ก็เอาปากหนูไปก่อนก็ได้ค่ะหนูฟาดมาเผื่อคุณแม่เรียบร้อย

อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คือคุณพี่พกลิปสติกอยู่ในตัวนี่เลย ไม่เอา

ให้คุณผู้ชมดูว่ารายการเราสดจริงค่ะอันนี้บอกเลย

เอ้า ข่าวแรกวันนี้ก็มอบตัวกลัวถูกจับตายไอ้รุ่งนะคะพ่อค้ายาฆ่าจ่าสายสืบ
ปิดห้องสอบเครียดกันเลยทีเดียววันนี้นะคะ
มิถุนายนเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานที่ห้องประชุมชั้นสาม นะคะสภ.คลองหลวงตำบลคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดปฐุมธานี
และชุดสืบสวนสพคองหลวงจังหวัดประทุมธานี
ก็ร่วมการประชุมพร้อมกับเค้นสอบปากคำค่ะ
นายยงยุทธ์หว่างไพรีหรือว่ารุ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น

ผู้ต้องหาก่อเหตุยิง
คุณอาสานะคะเกรดจำปาอายุสามสิบสองปีค่ะ
ตำรวจงานผู้บังคับหมู่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดนนทบุรี

ขณะเข้าทำการจับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดหลังทำการล่อซื้อยาเสพติดกันนะคะ
โดยเบื้องต้นทราบว่ามีญาติจำนวนหลายคน
พาตัวผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
หลังถูกกดดันจากการไล่ล่าติดตามตัวอย่างหนักมากๆค่ะอีกทั้งยังหวาดกลัวว่า
จะถูกวิสามันนั่นเองนะคะจึงได้เข้ามอบตัวตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าตรู่
ซึ่งผู้ต้องหาก็เข้ามอบตัวพร้อมด้วยของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
เป็นอาวุธปืนชนิดลูกโม่ค่ะตรวจสอบเบื้องต้นก็เป็นอาวุธปืนที่มีทะเบียนปืนถูกต้องด้วย
หลักฐานเขตหนึ่งเข้าตรวจสอบหลักฐานของกลางแล้วก็ร่องรอยลายนิ้วมือต่าง
ของผู้ต้องหานะคะจากนั้นก็ได้ทำการสอบสวนอย่างเข้มงวด

ยังนะก็คือเขาเอาง่ายคือว่าเขาไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วนั่นแหละ
อันนี้ก็จะสู้ คดีได้มี ผล กับการสู้คดีหน่อยแหละเ พราะมาเอง เนี่ยนะ อืม ใช่ ถูก ต้อง เขา กลัวเขากลัวถูกวิสามัญเขาหวาดกลัวไงทำไปแล้วก็กลัวก็ อืม นะ เข้าใจได้ อืม ของกลาง เยอะด้วย มา เพียบส่วนอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมคะเราเนี่ยนะคะมีแรงงานต่างด้าวในประเทศเราเยอะเดี๋ยวนี้คนที่ไปซื้อของ
หรืออะไรอย่างนี้ก็จะเห็นคนที่ทำงานใช้แรงงานเนี่ยหรือว่าขายของเนี่ยเป็นคนต่างด้าวหมดเลย

แต่ตอนนี้ค่ะปรากฏว่า
เมื่อวานนี้นะคะพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว

เปิดเผยว่าในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบาย

โดยเสนอที่ประชุมนั้นปลดล็อก

ได้มีอาชีพได้มากขึ้นเอาแล้ว

ผลบังคับใช้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะ
จากนั้นก็จะออกเป็นกฎกระทรวงแล้วก็มีผลบังคับใช้ด้วย
มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
อยู่แล้วนะฮะแต่ที่มีเงื่อนไข สิบเอ็ด งานเนี่ยก็น่าแปลกมากเลยคืองานกสิกรรม เลี้ยงสัตว์ป่าไม้และประมง

นั่นน่ะสิแต่กสิกรรมก็คือแสดงว่าเขาต้องมาปลูกข้าวปลูก
ข้าวปลูกดอกไม้ต้นไม้สวนอะไรได้หมดแล้วเหรอ?
เลี้ยงสัตว์ป่าไม้ประมงเนี่ยเห็นเยอะอยู่แล้วนะฮะ
สองงานก่ออิดงานช่างไม้และงานก่อสร้างอื่น
สาม ทำที่นอนหรือผ้าห่มผ้านวม

สองทำรองเท้าอันนี้คือต้องเป็นต้องต้องทำโดยที่เป็นลูกจ้างเท่านั้นนะ
แล้วก็ทำหมวกประดิษฐ์เครื่องแต่งกาย

อันนี้คือให้ทำได้โดยเป็นลูกจ้างเท่านั้น
และอีก สาม งานนะครับมันจะมี สิบเอ็ด งานนะฮะนี่ไปไป แปด แล้วนะ
อันที่เก้าคืองานควบคุมตรวจสอบปฏิบัติงานหรือให้บริการทางบัญชี

ควบคุมตรวจสอบหรือปฏิบัติงานให้บริการทางบัญชี
และ สิบ งานในวิชาชีพวิศวกรรม
เอาแล้วสาขาวิศวกรรมโยธา
ที่เกี่ยวกับการออกแบบและคำนวณจัดระบบวิจัย
วางโครงการทดสอบควบคุมการก่อสร้างหรือให้คำแนะนำ
ซับซ้อนมากอันนี้เป็นภาษาที่เราจะไม่คุ้น
ในวงการบันเทิงของเราเราจะไม่รู้
และอย่างสุดท้ายนะคะคืองานวิชาชีพสถาปัตยกรรม
ครับพี่ออกแบบเขียนแบบประเมินราคา
อำนวยการก่อสร้างให้คำแนะนำก็ทำได้
โดยในประเทศไทยต้องปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างประเทศ
ซึ่งคนต่างด้าวต้องมีใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพดังกล่าวมา
แล้วก็ต้องไปขอรับใบอนุญาตการทำงาน

แต่ว่าเด็ดขาดเลยเนี่ยยี่สิบแปดอันเนี่ยที่ยี่สิบแปดอาชีพที่ไม่ให้ทำเนี่ยคือหนึ่ง

แต่ว่าถ้าเป็นโรงงานได้ก็ไปเข้าข่ายเป็นกรรมกรไป

ทอเสือหรืองานทำเครื่องไม้ด้วยกกหวายปอฟางหรือเยื่อไม้

ทำกระดาษด้วยทำกระดาษสาด้วยมือ
ถ้าเราทำด้วยเครื่องอาจจะได้ นี่ฮะ นี่คือห้ามนะ

ทำผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมด้วยมือ
พุทธรูป สิบสี่ ทำร่มหรือว่าทำร่มด้วยกระดาษหรือว่าผ้า สิบห้า เรียงตัวพิมพ์อักษรไทยด้วยมือ สิบหก สาวหรือว่าบิดเกลียวใหม่ด้วยมือ

เดี๋ยวต้องกระโดดร่มออกมาไม่ได้

ไม่ได้ถูกเข้าเขตปุ๊บตายแล้ว
ขายของหน้าร้านหรือต่างแต่ต่างด้าวทำได้
ในฐานะเป็นลูกจ้างและต้องมีนายจ้างอยู่ในที่ด้วย
อันนี้ไม่จริงอันนี้เหมียวฟันทง
เหี่ยวเจอลูกค้าเหมียวเจอต่างชาติล้วนทั้งร้านเลย
ไม่มีเจ้าของในร้านในแผงอะพี่ไม่มีเจ้าของมานั่งอะไรทั้งสิ้น

คุณขาอันนี้ล้อเล่นหรือเปล่าคะ

เฉพาะห้ามเป็นเฉพาะในประเทศเราอีก

พวกรถพุ่มพวงอะไรไม่ได้ใช่ไหม
เสมียนพนักงานหรือว่าเลขานุการ

นวดไทย ยี่สิบแปด นวดไทย
อาชีพที่กล่าวมานี้ห้ามเด็ดขาด
วันนี้มีคนถามเรื่องอักษรพยานชนะจอจานกันเพียบ

คือหนูออกไปข้างนอกวันนี้ก็มีคนถามหนู

พยัญชนะเชื่อบอกว่าที่ใช้ใส่ใส่จานก็เลยเป็นภาชนะด้วย

เอางี้ดีกว่าอึดอัดกันนักเดี๋ยวเฉลยเลยแล้วกันวันนี้

สวัสดีทั่วประเทศนะคะสวัสดีจากที่จังหวัดสุราธานีด้วย

เอาละค่ะตั้งคณะกรรมการสอบครูนะคะ

ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นกรณีของผู้ปกครองเนี่ยนะคะ
ได้มีการโพสต์นะครับภาพลูกชายโดนประจานว่าค้างค่าเทอม
โดยการเขียนไปอย่างนี้เลยนะคะว่าค้างชำระค่าเทอมเจ็ดร้อยบาท
เขียนบนเทป ใช่ซึ่ง
เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างชนิดที่เรียกว่าหนาหูกันเลยทีเดียวนะคะ
นางอลิสราพัฒนากุลค่ะผู้รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านในเมือง
ให้สัมภาษณ์ว่าสืบเนื่องมาจากวันที่ประชุมผู้ปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน
ปีนี้นะคะที่ได้ผ่านมาแล้ว ได้ทำตามข้อเสนอแล้วก็ข้อ ความเห็นชอบ
จากผู้ปกครองว่าทางโรงเรียนจะมีค่าบำรุงการศึกษาเป็นค่าทำประกันชีวิต
แล้วก็ค่าจ้างบุคลากรค่ะแล้วก็ในวันนั้นนะคะแจ้งว่ายังมีผู้ค้างชำระนะคะอีกสองร้อยกว่าราย
เนื่องจากทางโรงเรียนมีการทำประกันเป็นประจำทุกปี
ซึ่งจะต้องนำเงินนี้นะคะไปจ่ายยังบริษัทประกันเพราะว่ากรมธรรม์เนี่ยจะหมดอายุแล้ว ก็
ไม่เช่นนั้นเด็กก็จะขาดการคุ้มครองนะคะหากเกิดอุบัติเหตุ
รวมทั้งคุยกับผู้ปกครองแล้ว ว่าก็ต้องให้รับทราบปัญหา
แล้วก็ทางต้นสังกัดก็คือเทศบาลก็รับรู้เรื่องราวไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
ทางด้านนายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรีเนี่ยนะคะ

เขาก็ได้โพสต์นะคะผ่านเฟซบุ๊กมาว่า
จากการที่มีข่าวครูประจานเด็กเนี่ยนายกเนี่ย
ก็ได้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงโดย
ให้ผู้อำนวยการกองการศึกษาตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น
แล้วก็ได้สั่งการช่วยเหลือเยียวยาเด็กแล้ว
พร้อมทั้งให้ไปพบกันแล้วก็พูดคุยกัน
ทำความเข้าใจกันกับผู้ปกครอง
ส่วนในข้อระเบียบวินัยเนี่ย
ได้สั่งการทำให้ผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านในเมือง
ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกับครูในครั้งนี้ด้วย

เขาเขียนเขาเขียนในเทปใสแล้วก็แปะลงไป
ใสที่เขียนเขาจะได้รู้มันทั้งหมดคือสองร้อย อ่าสองร้อยคน ก็นี่ไงโดนทั้งหมดเลยเหรอพี่
นะคะที่ติดค้างชำระเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเอง
มันก็คือว่ามันใช่แน่นอนสิมันจะต้องเอาไปชำระค่าประกัน

ครูก็เลยประจานจริงไม่น่าแปะอย่างนี้เนอะ นั่นสิ
ฉันว่าเนี่ยเป็นแค่แบบว่าบอกกล่าวกันนะ ตอนที่
ตอนที่แม่หรือพ่อตอนนั้นอยู่โรงเรียน
เอามาช้าเพราะว่าต่างคนเขาต่างทำงานคนละที่
แล้วเขาตกลงกันเขาตกลงกันไม่รู้ลืมไม่รู้ใครลืม
เขาเรียกเราไปในห้องแล้วบอกว่าให้บอกผู้ปกครอง
เขาไม่มาบอกในกลางห้องไม่ได้มาเขียนที่หน้าอกอย่างนี้
พี่เราก็จะรู้ว่าอ๋อพ่อกับแม่ลืมแล้วก็ต้องบอกไป

อาย แค่รู้ยังรู้ว่าไอ้นี่

คุณครูก็ใจร้อนเนอะ

แต่ก่อนจะจ่ายแล้วเจออย่างเงี้ย จนกลับ บ้านน่ะ โอ้ ใช่
คุยกับพ่อแม่เขาไม่ได้เหรอจะไม่เจอกันเลยเหรอเอออะช่วงหน้า

ตอนนี้เรามีร่างทรงมากมายหลากหลายเทพ
ร่างทรงทะเลาะกับเมีย
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันเราห้ามไป
กลับมาค่ะ จะมาเล่าให้ฟังเรื่องร่างทรงนะผู้ชมคะเหตุเกิดนี่ค่ะผู้สื่อข่าวก็ราย
งานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่สำรงเหนือนะคะเข้าระงับ
เหตุวิวาทกันของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ซึ่งเปิดบ้านเป็นตำหนักร่างทรง
ที่ซอยสุขุมวิทย์๑๑๕ที่เทพารักษ์นู่นจังหวัดสมุทรประการ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งจากภรรยาวัยห้าสิบว่าอดีตสามีมาก่อกวนทำลายทรัพย์สิน
เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปถึงเจอพ่อคนนี้นะคะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ถอดเสื้อมีรอยสักยันเต็มตัวเลยกำลังโวยเวกโวยวายอาการคล้าย

ผู้ชายคนนี้พูดกับเทพข้างบนไงเขาบอกว่า
เขาเป็นหัวหน้าคนงานก่อสร้างเขาได้เงินวันละพัน
นี่ปรากฏว่าได้รับห้าร้อยเพราะเมียไปเบิกมาซะงั้น
ไม่พอใจจะมาปีนหลังคาบ้านแล้วก็พังรถจักรยายนจนเสียหายไป
แล้วก็เข้าไปชกปากภรรยาหนึ่งทีด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ให้สงบสติอารมณ์และสั่งให้แยกย้าย
สามีไม่ยอมอุ้มเสียนพ่อแก่นะฮะ
แล้วก็ขู่ตำรวจว่าเดี๋ยวจะประทับร่างทรง

จนเจ้าหน้าที่เชิญตัวมามาเลยทั้งเสียงท่านเลยนะฮะ
มาที่สพสำรงเหนือเนี่ยต่างฝ่ายตกลงไก่เกลี่ยกันไม่จบ
มาถึงทางฝ่ายด้านสามีโวยวายพร้อมกับประทับร่างทรงเลย
ประทับเลยนะฮะมีการโวยวายด่าตำรวจชึ่งประทับ
ประทับยัง ไหนประทับยังไงขอดูหน่อยสิตอนประทับเนี่ย
ตอนประทับ ตอนที่ชี้หน้า ตอนที่ชี้หน้านะ
ประทับนั้นไม่เท่าไหร่เจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าคงจะเรื่องยาว
งั้นก็เชิญทั้งองค์นะเข้าห้องขังไปเลยเข้าไป
เพราะว่าแจ้งข้อหาจากตัวล่างไม่ได้แจ้งเทพ
แจ้งว่าคุณเนี่ยเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
ให้สงบสติอารมณ์ดังนั้นพอเข้าห้องขังปุ๊บ
เทพออกเลย นะ เข้าไป ทั้ง ทรงๆ อยากทรงใช่ไหมขอ ขำ แป๊บนึง
ไม่ว่ากันแต่ตัวนี้ตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเข้าคุกไปเข้าคุกไป
เพราะว่าเมาสุราอารวาสทำให้ทรัพย์สินอีกฝ่ายหนึ่งเสียหาย
ท่านก็เลยออกดูเอาพ่อแก่พ่อแก่นี้นักแสดงนับถือนะ
เข้าใจแต่อันนี้มันไม่ใช่ป่ะเนี่ย
อุ้มมาแล้วมาทรงกลางโรงพักมันไม่ใช่
บ้าบอ เนี่ยเอาของสูงมาเล่นเนี่ย
นั่นน่ะสิเอาง่ายคือตัวเองก็เมาด้วยไง
ปากเมียไปหนึ่งป้าบถีบมอเตอร์ไซค์เขาล้มอีกเนี่ย

คือน่าจะอยู่ด้วยกันเลยพี่แต่พอเมาแล้วเมียไม่ให้เข้าบ้าน

เทพเนี่ยเทพเนี่ยท่านสะอาด
อยากอยู่กับคนที่ถือศีลรักษาศีล
เหม็นไม่เอาของเน่าไม่มีทาง
คืออะไร เป็นบ้ากันไปหมด
เรื่องของการโปรยทานคุณผู้ชมค่ะงานบวช

แต่ข่าวนี้ในโลกโซเชียลนี่บอกเลยว่า
ตั้งแต่เมื่อวานนี้เห็นข่าวออกมากันแพร่สะพัดมากนะคะ
จากผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสมชายกมลพันทิพย์ค่ะ

พนักงานกำลังเตรียมความพร้อม
พับเงินใส่ลูกไข่จำนวนหนึ่งหมื่นลูก

ละร้อยคุณพี่ค่ะก็เท่ากับหนึ่งล้านบาท
เพื่อจะให้นาคโปรยทานในเช้าวันที่ ยี่สิบ
ที่วัดโพธารามเวลาเก้านาฬิกา
ก็ขอเรียนเชิญท่านทุกท่านนะคะร่วมงาน

บอกเลยว่ามีคนอยากไปร่วมงานเยอะมากทีเดียวค่ะ

ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านพักริมแม่น้ำแม่กลองนะคะ
ของนายสมชายแล้วก็นางขวัญใจกมลพันทิพย์
เจ้าของธุรกิจรับจัดไฟแนนซ์เงินด่วนร้านทอง
แล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทชื่อดังในจังหวัดราชบุรีด้วย
ก็ไปพบนายสมชายกับกำลังเตรียมจัดงาน บวชให้กับ ลูกชายก็ คือ อื้อฮือ คุณพี่คะ

หรือว่านายธนากมลพันทิพย์
โดยนายสมชายผู้เป็นพ่อก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้
นั่นจะมีการแห่นาคเข้าโบสถ์ที่วัดโพธาราม

ซึ่งลูกชายนั้นได้กลับมาจากประเทศอังกฤษ

ซึ่งคิดว่าในเมื่อลูกมีความประสงค์ที่จะบวชแล้ว

เราก็จะได้บุญกุศลครั้งนี้ด้วย
และอีกอย่างก็อยากจะให้ทายกับผู้ยากร้าย
จึงได้จัดเตรียมเงินให้นาคโปรยทานหนึ่งล้านบาทค่ะ
เป็นการคืนกำไรให้กับสังคมด้วย

โดยปกติแล้วก็จะทำกุศลลักษณะนี้โดยตลอดอยู่แล้ว
นะคุณพ่อกันยิ้มลูกก็ยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียว

ส่วนวิธีในการดำเนินการก็คือว่าจะใช้รถเคนค่ะ

ตักไข่ขึ้นมานะตักไข่ที่ใส่ธนบัตรด้านใน
ลูกละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ให้นาคโปรยให้

ล่างมันโปรยไม่ได้มันขึ้นเครนกันเลย โปรยเลยโปรยเลยเพื่อให้การโปรยนั้น ให้ขึ้นบนเครนแล้วให้หน้าโปรย
ทั่วถึงทุกคนที่มาที่งานด้วย ซึ่งครั้งแรกนั้นก็ไม่คิดว่าคนจะแชร์ออกไปเยอะขนาดนี้ค่ะ เอาสิ

มีความคิดว่าอาจจะต้องใช้วิธีป้องกันอย่างดี
เพราะไม่อยากจะให้พี่น้องที่มาร่วมงานนั้นได้รับอันตราย

เลยมีการเตรียมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไว้กว่า สองร้อย นายค่ะพี่คะ
รักษาไงล่ะเวลาคน แย่งกันวินาศเลยเดี๋ยวคอยดูดิ

ไปแล้วใช่ไหมนี่ ยังยังยังพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวลองดูภาพบรรยากาศเก้านาฬิกา ที่ไหนนะ

เมื่อเช้า มีกฎเขามีกฎห้าม
ว่าไม่ให้เอาร่มไปกางรับร่ม
เอาถุงรับได้ไหมถุง คุณแม่
ไม่จริงต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย

แล้วยังมีการแห่พี่จ๋า
แห่ของเขานี่มีช้างมานะ

แล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงาน
ที่คาดว่าน่าจะเป็นพันคน

เขาก็จะพยายามทำให้ชาวบ้านที่สัญจร

เพราะว่าคนน่าจะเดินทางไปที่นั่นเยอะนะคะ

พรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้เช้าเตรียมตัว

เขาบอกคนแก่ผู้สูงอายุไม่ต้องแย่งนะคะ

ไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องแย่งกับเขาแล้ว

ไม่ได้หวังเงินแต่หวังเป็นสิริมงคล

เป็นเงินต้นถุงก็ได้ หนึ่งร้อยบาทอะพี่จ๋า

ไมเคิลไม่เอาคงอดอาหารเย็นไม่ได้หรอกพี่ เบสิก ไมเคิล

อยากให้ประเทศตัวเองเป็นอย่างนี้ได้บ้าง ยังไงคะคุณ
เป็นประเทศที่มีความปลอดภัยที่สุดในโลก

ในเอเชียหรอ

เชียก็ต้องแถวสิงคโปร์ญี่ปุ่น

เขาเผยรายชื่อรายงานฉบับใหม่

ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประเทศ

ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุด

ที่สามติดต่อกันหมดแล้วนะ ในโลกเลยเหรอคะ
จริงวิธีที่เขาทำการสำรวจเนี่ยนะฮะ

ประเทศเนี่ยสามข้อด้วยกัน

ไว้ใจ ตำรวจในพื้นที่

ไว้ใจค่ะ ไม่สิเอาประเทศไทย

คุณแม่มาถามอะไร ออกสื่อ อย่างเงี้ย เริ่มเงียบเลยเริ่มเงียบทำไม

ไม่น่ารัก อะ ต่อไป ข้ามคำถามแรกไป

รู้สึกปลอดภัยหรือไม่

อันที่สามและเคยโดนทำร้าย

ไม่โดนแต่ปีที่แล้ว ไม่โดนไม่โดน ไม่เอาคุณแม่

คนที่ตอบเนี่ยประชาชนที่ตอบเนี่ยนะคะ
ทั้งหมดได้คะแนนไปเก้าสิบเจ็ดคะแนน
ขาดไปแค่สามคะแนนเท่านั้นเต็มร้อย
นั่นก็คือประชาชนในประเทศสิงคโปร์
ที่เขาอยู่กันมาตั้งแต่ปีหกสิบมาจนถึงปี

เขารู้สึกเขามีความปลอดภัยมากที่เขาอยู่ในประเทศตัวเอง
ดึกดื่นข้อนคืนยังไงเขาจะไปไหนเขาก็ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น
และไม่เคยโดนทำร้ายหรือชิงทรัพย์อะไรเลยตลอดทั้งปี
ก็เพราะว่าสิงคโปร์เขากฎหมายเขาเคร่งครัด

แสดงว่าก็ไม่ได้อยากให้มี

ไม่อยากจะต้องรับผิดชอบแล้วให้ลูกตัวเอง

ไม่มีลูกเพราะว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่
หลายคนพูดอย่างนี้เยอะมาก ค่ะ ใช่

สิงคโปร์มีประชากร ห้าจุดหก ล้านคน

มามารีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย

คุณรู้ไหมพอขึ้นไปตรงนี้ปั๊บมองไปแล้วเนี่ย

ประเทศเห็นมาเลเลยเพราะว่าประเทศเล็ก

คือนั่งสุดขอบแล้วนะสิงคโปร์เราเห็นมาเลเลย

ต้องบอกอย่างนี้ว่าอีกประเทศหนึ่งนะคะได้ เก้าสิบสาม คะแนน

อีก เก้าสิบสาม คะแนนเนี่ยนะคะ
ก็มาจากประเทศแถบเอเชียของเรา

น่ารักมากเลยก็คือฮ่องกงและอินโดนีเซีย

แต่ทำไมยังปลอดภัยได้หรืออินโดนี่มันก็แน่นอน

ก็เดี๋ยวเราจะไล่ให้ฟังนะฮะว่า

อันที่ห้าคืออุสเบกิสถาน

กงเนี่ยแปลกเพราะว่าฮ่องกงน่าจะเยอะนะ

อันนี้มาอยู่ตลอดเวลานะฮะ

อันที่เก้าคืออินโดนีเซีย

ส่วนประเทศไทยอยู่ตรงไหนยังมองไม่เห็นมีไหมคะ
จะมีได้ยังไงในเมื่อคดีการข่มขืนฆ่ากันตายอยู่ที่นิคมครมทุกวัน
แล้วมันจะปลอดภัยได้อย่างไร
อันตรายจะตายขอบอก

ตรงแถวสาธรณ์นะ
เดินริมถนนยังโดนกระชากระเป๋าจากมอเตอร์ไซค์
เอาแค่ใกล้บ้านดิฉันนะนะ
ตรงชิดลมถนนชิดลมคุณเห็นไหม
มีอยู่วันหนึ่งที่มันมีสตาร์บัคขายตรงนั้นน่ะ

มีอยู่วันเนี่ยจากสตาร์บัคก็เดิน
จากสตาร์บัคดิฉันก็จะเดินกลับเข้ามาที่คอนโดดิฉันใช่ไหม

มอเตอร์ไซค์ที่เป็นวินอยู่แถวปากซอยตรงนั้นก็บอก

ใช่ก็บอกว่าทำไมอะกลางเมืองนะ
เขากระชากระเป๋ากันตลอดเวลาเดินมาได้ยังไง

น่ากลัวมากตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยกล้าแล้ว

ว่าคือใครแล้วทีนี้ดาราที่ไม่ใช่เป็นดาราที่ลูกสาวของบิ๊กทหารแล้วก็ สามี เนี่ยอัน เนี้ยเป็นใคร ล่าสุดทั้งสองฝ่ายก็ออกมาเตรียมแถลงข่าวแล้ว คุณผู้ชม เดี๋ยวมารอ ดูว่า น่าจะเป็นใคร อันนี้อยาก รู้อันเนี้ย สามีเขา โอ้โหไม่เห็นจะยากเลย อ้าวเลยรู้เลย เออหนูไม่รู้ลูกทหารใคร ใช่ไม่ยาก เลย ไม่ยาก เลย ให้ดูรูปด้วยดีไหม อุ้ย มา เรื่องประเด็นนี้นะคะตอนนี้ก็อย่างที่บอก อะสิคะ
ไปว่าเอ๊ะคนที่เป็นลูกของทหารเนี่ยคือใครนะคะก็คือตัวเมียหลวงเนี่ย แล้วก็เป็นลูกของใครตอนนี้เนี่ยตกไป ทหารด้วยเห็นปะ
ที่คุณมัดหมี่พิมดาวค่ะดาราสาวที่
ษรย่อที่ขึ้นต้นด้วยพยานชนะใส่
ข้าวเนี่ยแย่งสามีไป ซึ่งหลังจากที่มีข่าวเมาส์ออกมาชาวเน็ตก็ต่างขุดหากัน
ใหญ่ค่ะว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะเข้าข่ายหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามัด

คุณจ๋าบอกแบบนี้เดี๋ยวรอฟังทีเดียวคุณผู้ชม

เดี๋ยวรอฟังไม่รู้ใครเป็นใครก็ไม่รู้ตอนนี้

มัดเหนียววันอาทิตย์ใช่ว่าใช่หรือเปล่า

ตอนก็ดูละครจ๋าไปก่อนแล้วกัน

ปกติไม่เล่นไม่ค่อยเล่นช่องสาม

เอามาเรื่องดีกันบ้างดีกว่า

ไม่มีการแย่งชิงอะไรกันนะคะ
บอลกฤษณะจำได้ไหม โอเคคนที่เขาเคยมีเรื่องที่ เรื่อง ได้ค่ะ เรื่อง ผับที่เชียงใหม่
ที่โดนปิดไป ซึ่งเป็นสามีของอุ้มลักษณะ
โอเคนะจำได้ไหมภาพ แล้วนะตอนนี้ แน่นอน ยังไม่นาน

เดี๋ยวก็จะมีสิใส่ชุดเดรสสีเงินนะคะ

คุณหนุ่มก็เพิ่มความหวานหยดด้วยนะคะการแบบว่า

หรือว่าชีวิตเรามันผ่านอะไรมาเยอะมาก
เออนี่ไงนี่ไงชุดเงินชุดเงิน

อะแปลอย่างนี้ค่ะมันก็แค่มีเราสอง
มันมีแค่สองครั้งนะที่ผมอยากจะอยู่กับคุณ

ใช่ไหมคนเรามันไม่มีสิทธิ์ที่จะ
คนเรามันไม่มีการแบบว่าเสียสมาชิกค่าสมาชิกตลอดชีวิต
คำว่าตลอดชีวิตมันจะไม่มีใครที่อยู่กันได้ไปตลอดชีวิต
แต่อารมณ์รักอะพี่ มันจะ โอเค
อันนี้เราเข้าใจฮะช่วงสูบฉีด
คุณแม่มันแล้วแต่ คู่ ผิดอีก
ข่าวต่อไปก็สูบฉีดสูบฉีดไม่แพ้กัน นั่นแหละอะนี่ก็บอกว่าเอ่อ
นั่นแหละก็ขออวยพรให้มีความสุข มีความสุขมากๆนะคะ
ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะคู่นี้นะ ขอให้ความรักนำทาง
โอเคประคองกันให้ดีให้อภัย

ใช่ ต่อไปก็เป็นความสุขเหมือนกันน้อง

ทำไมอะ เขาเนี่ยก็เป็นแฟนมาริโอ

เราจะเห็นจันจิไกอาเนี่ยฮะเขาก็ชื่อวงนะพี่
เข้าใจฮะ

คุณแม่ก็มีอดีต

รู้จักแต่สวรีภกาพันธ์

ปรากฏว่าน้องจันจิเนี่ยเขาจะลงรูปเขานู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะฮะ
แต่ปรากฏว่าล่าสุดเธอก็ลงรูปของเธอนะฮะแบบว่า
ดูไปดูไหมมีคลิปมีคลิปมีคลิป

ไหนดูซิ

โอ้โห โอ้โห โอ้โห เต้นดีเต้นดี
เป็นเกาหลีมากเลยอะดูแบบว่า

แบบฮะถึงกับขยี้ตาว่างั้น

เรื่องช่วงนี้อัปเดตถึงความสัมพันธ์นะคะ

ช่วงนี้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยหรือเปล่าคะเขาบอกว่า
ก็ว่างก็เจอกันนะคะแต่ช่วงนี้พี่เขาเหมือนว่างานจะเยอะเหมือนกันเลยไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่จบด้วยรอยยิ้มนะฮะ
ส่วนที่เราโพสต์คลิปนะพี่เขาเข้ามาแซวตอนแรกเห็นก็แบบ

ถึงขนาดต้องเข้าไปถามว่าคอมเมนต์ผิดหรือเปล่าคะพี่
ตลกดีไม่เคยเจอคอมเมนต์ของเขาอะไรแบบนี้มาก่อน

สำหรับความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คือเรื่อยค่ะ

มีเวลาก็คุยกันปรึกษากันส่วนเรื่องเที่ยว

มันก็เลยไม่รู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวอะไรตอนนี้

เพราะว่าก็เป็นคู่ที่น่ารัก

คนเรารักกันก็ต้องอยากจะมีเวลาอยู่ด้วยกันบ้าง

เพราะว่างานเขาจะเจอคนเยอะแยะเหมือนกับวัย

งานเขาจะเจอนะได้เต้นได้ออกทีวีได้อะไรเนี่ย

ถึงวัยที่มันจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว
ตำหมั่งตำหมางเลยเห็นไปดึกดึกดึก

จริงค่ะแหมฝรั่งเขายังบอกเลยว่า

ให้ตั้งเอาไว้เหมือนที่พระทางพุทธเราบอกว่า
ตั้งอยู่ดับไป

มันจะไม่มีอะไรที่จีรังอะเข้าใจคำ
ไม่มีอะไรเป็นของเราร่างกายเรายังยืมมาเลย
เป็นดินน้ำลมไฟคืนไปหมดเลยสุดท้าย
เหมือนที่ซิมบ้าเหรอพ่อซิมบ้าบอก

แล้วพอสิงโตตายก็เป็นปุ๋ยให้ย่าให้กวางมากินย่านั้นอีกที
นี่ไงวัตจักรมันเป็นสัจธรรม

นั่นน่ะสิ อันนี้เรากำลังพยายามจะบอกรายละเอียดไปให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นถึงได้บอกว่า
แต่ว่าในขณะที่เราแสดงออกทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยขอให้มี ถูกต้อง สติ พี่คะเวลาเลือดมันไปเลี้ยงต่อมความรักเนี่ยมันจะไม่ไป เลี้ยงสติมัน ไม่มี มัน จะแบบว่ามันจะเพ้อ เจ้อมันจะหลงละเลง มันจะแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่พี่หันมามองหน้าหนูหนูมีสติ หนูว่าไม่ไม่หนูไม่รู้ไงว่าแบบสมัยสาวๆอะ เอางี้ไม่ต้องมี สติ เอางี้ไม่ต้องมี โอ้ยฉันไม่มี

มานะคะเราไปดูเรื่องความรักไม่สมหวัง
มันเป็นคนที่แบบมันเป็นลูกนักแสดงอะรู้จักวิธีการแบบจะเล่นกับคนแต่อะไรกับคนไม่มีใครกลัวอะไรเลยในทั้งสิ้นแม้ฟัดกันมันจริงๆเลยต้องบอกงี้ว่าตั้งแต่ก่อนที่นางจะท้องเนี่ย
นางก็มีวินัยมากๆเลยใช่ ป่ะ ก็คือออกกำลังกายนู่นนี่ นั่นต่างๆนะรู้แล้วว่าจะท้องนะคือนางจะทำให้แบบว่าทุกอย่างนี่มัน firm fit แล้วพอเวลานางท้องเนี่ยนะบอกตรงๆนะสามเดือนแล้วจะบอกว่าตกลงเนี่ย เออ ใช่ มาก
มันเป็นแบบลูกกรอกป่ะ คือมันไม่เห็นว่ามีท้องออกมาแต่มันบอกว่าสามเดือนแล้ว คือยังไม่เห็น ยังไม่เห็นรูปร่างลูกจริงเหรอ
แล้วมันก็มีอวกอากเอิกแอกอะไรอย่างนี้บอก

นี่สี่ห้าเดือนแล้วนะออกมาป่องนิด
กว่าจะแปดเดือนเก้าเดือนมันถึงจะเห็นชัดเจน
แล้วพอเวลาคลอดคลอดเสร็จปั๊บ

พอผ่าพอพอคลอดเสร็จปั๊บ

กลับมากำลังกำลังเม็ดนิดนิดลงมา

หยุดไหม หยุด ไปกี่ หยุดหยุด แวบเดียว

พอคลอดเสร็จแล้วก็ไม่เละเทะ

นี่อะไรขายเสื้อ อันนี้ก็ขายเสื้อไง
กับกับพลอย ใช่ อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะหมดเดี๋ยวมาดูโมมนชนกนะคะ ก็เป็นนางเอกเจ้าประจำเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของ Exact เลย แล้วก็ปรากฏว่า

เป็นพระเอกก็เลยถามอ้าวหมดสัญญาไม่ต่อสัญญาที่นู่นเหรอบอกก็ใช่โบไป fitting ละครช่องใหม่ที่ช่องสามค่ะ

เลยขอให้อะไรมันพร้อมก่อนดีกว่านะฮะ

อยากจะเซ็นไหมต้องดูอีกทีซึ่งทางผู้ใหญ่เข้าใจค่ะ

อาจจะไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเป็นเรื่องปกติ

โมมารับบทเพราะว่าบทดี

ของเมเกอร์ เอาล่ะวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ

ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแสดงอิสระกันเยอะ
แต่เห็นบอกว่าแต่เห็นบอกว่าช่องสามเองก็แบบออกไปกันตึมเลยนะ